ในวงการบ้านเราเนี่ยไม่ได้สวยไปวันนะจ๊ะ
ไม่ได้เล่นละครไม่ได้เล่นแสดงความสามารถไปวัน
วันแต่ว่าพวกเธอมีธุรกิจด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหนือจากความปังด้านงานแสดงแล้วนะ

อายุน้อยร้อยล้านมีอยู่จริงนะไปติดตามจากรายงานพิเศษเลยค่ะ เริ่มกันที่คุณแม่ลูกดิวอริสราที่เห็นไอจีคุณแม่ลูกดิวนั้นหลายคนก็อยากจะเป็นคุณแม่ลูกดิวสักครั้งในชีวิตเพราะดูเหมือนว่าสามีนักธุรกิจอย่างเซบาสเตียนเป็นหนักเหลือเกิน
คุณผู้ชมค่ะแต่ล่าสุดเธอขอแก้ข่าวว่าที่เห็นซื้อของจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นางเปย์ตัวเองทั้งนั้นนะจ๊ะก่อนที่จะโลดแล่นในวงการบันเทิงก็ทำ
ธุรกิจมาแล้วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ธุรกิจแรกก็คือการขายเสื้อวินเทจ

จนล่าสุดกับผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
ซึ่งเธอบอกด้วยว่าแฮปปี้มากกับการเป็นแม่ค้าค่ะ

ผู้ชายเปย์ผู้ชายเปย์แต่ในเรื่องจริงอะไม่ใช่

ตัวผู้ชายทุกๆคนที่คบอย่างเงี้ย

เอออีนี่มันก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ต่อที่ผู้จัดป้ายแดงมิ้นท์ชาลิดา
ที่ขอใช้วิชาการจัดการที่ร่ำเรียนมาต่อยอด
ในการทำธุรกิจที่มีในมืออยู่ตอนนี้

และที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือการเป็นผู้จัด

ยังมีอีกธุรกิจที่ทำร่วมกับหวานใจหนุ่มภูผา
นั่นก็คือธุรกิจคอกม้าที่เขาใหญ่
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างอยู่ค่ะ
เราสองคนชอบขี่ม้าค่ะ
หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่เขาใหญ่

สามารถมาขี่ม้าถ่ายรูป
หรือว่าเรียนขี่ม้าออกเทลก็ได้ค่ะ

เป็นคนที่ไม่อยากอยู่เฉยอยู่แล้วค่ะ
อยากที่จะทำอะไรใหม่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าสนุกกับโอกาสที่ได้ทำ
ปิดท้ายด้วยคุณบอสมวยอินเตอร์ตาเหนิงกัญญาวี
ที่จูงมือหวานใจเจเจกฤษณภูมิ
ต้นสังกัดที่ดูแลกิจกรรมในวงการบันเทิงของทั้งคู่ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะเป็นที่รับศิลปินและนักแสดงคนอื่นๆ เข้ามาอยู่ในสังกัด นอกจากงานเบื้องหน้าแล้ว ทั้งคู่ก็ยังต้องดู

เหนิงเล่าให้ฟังว่าเป็นความท้าทายรูปแบบใหม่

แถมยังมีความในใจลึกที่บอกเลยว่า
เริ่มรู้สึกมาตั้งแต่นั่งเก้าอี้ผู้บริหาร
เอ้าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนล่ะคะเนี่ย
ตั้งแต่ทำแล้วรู้สึกแก่แก่ขึ้นมากเลยค่ะ

หมายถึงว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยลองทำแล้วเราก็อยากทำ

อ๋อ นะสุดยอดเลยนะคะ เก่งจังเลยเนาะนะคะ มีทั้งงานแสดงแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเนาะ ตบมือให้ทุกคนเลยอืม ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการ
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย

และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ